คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยเป็นอุทาหรณ์
เราไม่มั่นใจว่ามันสาเหตุนั้นจริงหรือไม่

เขาวิ่งเล่นด้วยการเอาปืนแก๊ปมา

มันเสียดสีทำให้ผิวหนังลอกเป็นแบบนี้

ระหว่างไอ้ปืนแก๊ปกับผิวหนังของลูกเขา

คุณแม่ชื่อว่าคุณอังคณาคำดี

แล้วเหมือนกับว่าไอ้ปืนแก๊ปมันเกิดการเสียดสีกันกับกางเกง
แล้วมันเกิดเป็นประกายไฟขึ้นมา

เขาบอกว่าดีที่มีน้ากับปู่เขาช่วยเอาไว้ทัน
ไม่งั้นอาจจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นบานปลายก็ได้
และอยากจะเตือนคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูลูกหลานด้วย
เขาบอกว่าโอ้โหมันน่ากลัวเหมือนกันนะ
เพราะความร้อนเป็นเหตุแท้เขาพูดโพสต์เป็นภาษาเหนือนะ

เขาบอกไม่อย่างนั้นลูกเขาน่าจะเจ็บหนักมากกว่านี้หลายเท่าเลย

เจ้าของโพสต์เขาบอกว่าลูกชายชื่อน้องแมนยูอายุหกขวบ
วิ่งเล่นกันในบ้านพักนะฮะอยู่ที่บ้านสันตภาพที่ตำบลฝั่นไหน
อำเภอพร้าวที่เชียงใหม่วิ่งเล่นกันอยู่
แล้วเอาเขาเรียกว่าเป็นรูดกระสุนปืนแก๊ปนะ
ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงคุณผู้ชมเป็นลูกกระสุนปืนแก๊ปนะเนี่ย
ปืนแก๊ปอันนี้แล้วก็มีลูกกระสุนที่มันเป็นพวงเนี่ย
แดงเนี่ยนะฮะนะฮะแล้วใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง
เสร็จแล้ววิ่งไปวิ่งมาแล้วมันเกิดไฟไหม้ขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้ครับ
แล้วมันไหม้กางเกงแล้วไปโดนที่ขานะน้องก็เลยร้องให้ปู่กับน้าช่วยนะฮะ
คุณแม่บอกว่าไอ้ปืนแก๊ปที่น้องเล่นน่ะนะเธอเป็นคนซื้อมาให้แล้วซื้อมานานแล้ว
เมื่อวานน้องก็เอามาเล่นนะฮะนำลูกกระสุนกับปืนใส่ไว้ในกางเกงวิ่งไปวิ่งมานะครับ
แล้วไม่รู้ว่าเป็นเพราะอากาศร้อนหรือเปล่าทำให้มันเกิดแบบไอ้ดินประสิวที่มันอยู่ในกระสุนปืนแก๊ปเนี่ยนะ
ไอ้ปืนแก๊ปเป็นแดงแล้วจะมีดินไปสิวเทาที่มันอยู่ด้านใน
ไม่รู้ว่าอากาศร้อนมันทำให้ดินประสิวที่มันอยู่ในกระสุนปืนแก๊ปมันมันเกิดการเสียดสีกันจด
เดี๋ยวคงต้องถามผู้รู้ที่จะสามารถอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้ด้วยนะ
ว่ามันเกิดการเสียสีจากสภาพอากาศที่มันร้อนทำให้เกิดเป็นประกายไฟขึ้นมาแบบนี้นะฮะ